แต่ข่าวนี้ไม่รู้นะคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ผมเห็นใจพี่เขา
คุณลุงหอบผ้าหอบผ่อนเครื่องมือเครื่องใช้
มาจากชนบุรี กะจะไปร่วมหอกับสาวรุ่นน้อง
แต่สุดท้ายสวรรค์ล่มฮะเมาแออยู่ที่สถานีขนส่ง
นี่ตำรวจต้องมาช่วยเคลียร์ให้
ตำรวจสมภาพเมืองชัยนาธครับเข้าตรวจสอบ ในหนูแดง
นะฮะนายหนูแดงประยูนหารอายุห้าสิบสี่ปีเมานั่งนอนเกลือกกลิ้งอยู่บนเนี่ยสถานีขนส่งผู้โดยสาร
จังหวัดชายนาฏเนี่ย เต็มเลยนะครับ ข้าวของอะไรเต็มเลย
พูดจาวกไปวนมาขนสัมภาระมาหลายอย่าง
เสื้อผ้ารองเท้าพระเครื่องสร้อยทอง
วงเล็บปลอมเส้นเบอร์เลอร์เลย สร้อยทองปลอม สร้อยปลอม
หนูแดงพี่หนูแดงเล่าบอกว่าถูกผู้หญิงอายุ๓๐
ชื่อน้องหนึ่งครับน้องหนึ่งเป็นคนชัยนาธนี่แหละ
รู้จักกันทางเฟซบุ๊กติดต่อกันได้สามวัน
น้องหนึ่งชวนให้มาอยู่ด้วยมาพี่หนูแดง
มาอยู่กับน้องหนึ่งที่ชายนาฏน้องหนึ่งก็ขับรถมารับนะฮะ
ให้ความหวังว่าจะมาสร้างครอบครัวด้วยกัน
เขาทำงานเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างอยู่
ก็ฝันว่าจะได้เมียเด็กก็คราวนี้แล้ววะ
แต่พอมาถึงแล้วกลับไม่เป็นอย่างที่หวังครับ
น้องหนึ่งไม่ยอมให้ร่วมห้องนอน
อ้างว่ามีปัญหาไม่ยอมให้อยู่ด้วย
แล้วคำพูดที่ทำให้ลุงหนูแดงเจ็บช้ำที่สุดคืออะไร
รู้ไหมดอม หนูมีผัวแล้ว อะไรฮะ
หนูมีผัวแล้วผัวหนูอยู่ในคุก
ขอเวลาเคลียร์กับผัวก่อน
โอ้โหลุงหนูแดงเสียใจ

ซื้อเหล้ามาดื่มประชดชีวิตมาเลย
เมาขนเข้าของจะกลับชนบุรี
แต่ตอนนี้ไม่ไหวอยู่ได้ตรงนี้แหละ ทองเต็มเลยนะระวังเถอะ ชื่ออะไรบอกได้ไหม น้องอะไรน้องอะไร
เขาเขาไปรับเรามาเหรอ แล้วมาถึงแล้วเขาว่ายังไง ครับผม
เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้อยู่คนละห้องก่อน
เขาบอกว่ามาที่แรกเขาบอกว่าอยู่เดียวกันนั่นนู่นนี่

หนูมีปัญหาเอ้าถ้าว่าหนูมีปัญหา

ไม่มั่นใจอายุตัวเองอีก ค่ะ เออ

ตำรวจก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
รอให้ส่างก่อนเดี๋ยวก็จะส่งกลับชนบุรีไป

ยังไงเนี่ยลุงบอกลุงมีเมียหรือไม่มีเมียเนี่ย

ผู้หญิงก็มีแฟนแล้ว เออแปลกดีแปลกดี เออ